นี่แหละครับที่ผม บอกให้ระวัง ไม่ใช่แค่กระทงเท่านั้นนะเวลาไปทำบุญแล้ว ยก ธูป เทียนอะไร แบบนี้ นี่แหละครับน่าจะเหม็นไหม้น่าดูโอ้โฮเออ เออ ใช่ ธูปอะไรอย่างเงี้ยนะอื้อฮือ ค่ะ
ผมติดไฟครับนะฮะ
ผมของผมติดไฟครับ
นี่ครับถ้าดับไม่ทันเนี่ยสงสัยได้รับบาดเจ็บแน่เลย
ไปดูอีกคลิปนะฮะกำลังยกกระทงอธิษฐาน
อันนี้ก็ไฟไหม้ผมเหมือนกัน

โอ้โห แล้วแล้วผมพี่เยอะด้วย
เขารู้เขารู้หรือยังอะนี่เหมือนเขายังไม่รู้นะเนี่ย โอ้โห ฮะ โอ้โอ้เหมือนไม่รู้จริงๆด้วยอะโอ้
ขณะที่เขากับครอบครัวกำลังถ่ายรูปเลยเซลฟี่กันเลยเนี่ยนะฮะ ครับ โอ้คุยกับลูกอยู่เลย
เตรียมจะลอยกระทงจู่ไฟมันติดผมครับ
แม่คลิปนี้ยอดวิวคนเข้าไปดูเกือบห้าล้านแล้วนะ
ชาวเน็ตบอกเกือบได้สกินเฮดแล้วนะครับ นี่ค่ะ
บางท่านก็บอกแหมโพสต์ซะ
บอกทรงผมพี่ไฟมันชอบ นะครับ
อุบัติเหตุลอยกระทงก็มีด้วยประการรัชนีนะคะ
เป็นอุทาหรณ์เผื่อปีหน้าจะได้ระมัดระวังมากขึ้น
เพราะมันมีไฟมีอะไรอย่างนี้ประเพณีนี้นะคะ